คุณผู้ชมฮะติดตามความคืบหน้าในคดีการเสียชีวิตของเสียสุชาติ
ขาวล้วนที่จังหวัดกระบี่นะครับเพราะว่าถูกฆ่าฝังดินอำพรางศพ
แล้วก็ทางครอบครัวแล้วก็แนวทางการสืบสวน
ก็พุ่งประเด็นไปที่เรื่องของกรณีหนี้สิน
แต่ว่าถือว่าเป็นคดีใหญ่คดีโหดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกระบี่
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวก็ได้ทำพิธี
ทำพิธีในการที่จะสวดถอนดวงวิญญาณของเสียสุชาติ

แล้วก็ฝังดินอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันในตำบลหนองทะเล
จุดที่คนร้ายนำร่างของเสียสุชาตินำมาฝังไว้
ก็ไม่ห่างไกลกับจุดที่โอ้โหขุดหลุมใหญ่
เพื่อฝังรถของเสียสุชาติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คดีนี้นะครับพี่น้องของนายสุชาติขาวลัว
หรือว่าเสียสุชาติอายุห้าสิบสามปี
ก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีแล้วครับ
พระสงฆ์ได้ให้ญาติจุดทูปหนึ่งดอกเทียนหนึ่งเล่ม

หลังจากนั้นครอบครัวและก็ญาติต่างพากันเรียกชื่อ
ด้านของภรรยาของเสียสุชาติคือนางน้ำค้าง
ก็ยอมรับว่าคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมนะฮะ

โดยการใช้น้ำส้มค่ายางหรือว่ากรดน้ำส้ม
เทราดจนสภาพศพของเสียสุชาตินั้นจำไม่ได้เลยนะครับ

ก็เชื่อว่ามาจากปมการทวงหนี้จำนวนสามแสนบาทนะครับ
ทีนี้ครับคดีพยานปากสำคัญของคดีนี้นะครับ
คดีนี้นะพยานปากสำคัญของคดีก็คือ
คือก่อนหน้านั้นคือลูกสาวของเสียสุชาติเนี่ยเขาพยายามตามหาพ่อนะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความแล้วก็สืบค้นว่าพ่อหายไปไหน
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นติดต่อพ่อได้แล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปทวงเงินทวงหนี้

ก็เข้ามาทักแชทแล้วก็พูดคุยกับลูกสาวของเสียสุชาตินะครับ
โดยบอกว่าทักจากผู้หวังดีเรื่องคนหาย
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเสียสุชาติถูกฆ่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
แล้วก็บอกให้ลูกสาวของเสียสุชาติเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และอย่าไว้ใจตำรวจหากไม่สนิทกัน
เพราะอาจจะมีเรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วย ลูกสาวก็สงสัยใหญ่เลยนะคะว่าเอ๊ะเฟซบุ๊กเสือหยบคนลาวนี่เป็นใครเพราะว่าบอก
ก็ถูกเผาแล้วก็เอาไปฝังด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้พลเมืองดีหรือว่า
ผู้ประสงค์ดีคนนี้ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้นะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบแปด นาทีของวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ
จับภาพว่าเสียสุชาติขับรถเก๋งไปหานายบุญเลิน
พรมชัยศรีหรือว่าช่างใหม่ซึ่งเป็นญาติกัน
ที่อู่ซ่อมรถในตัวเมืองกระบี่แต่ช่างใหม่นั้นไม่อยู่บ้านนะครับ
โดยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเห็นเสียสุชาติเดินโทรศัพท์
เดินวนไปเวียนมาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่จะขับรถออกไปและคาดว่าน่าจะไปหาบังฟิศเพียงคนเดียวนะครับ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีหลังจากเสียสุชาติ
ขับรถออกจากบ้านของช่างใหม่ได้ขับไปตามถนนกระบี่เขาทอง
ในพื้นที่อำเภออ่าวนางนะครับ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดรถเก่งคันสีขาวคันนี้นะครับ
จากข้อมูลพบว่าเสียสุชาตินั้นขับรถเข้าไปที่บ้านของบังฟิศสองรอบ
รอบแรกขับเข้าไปแล้วก็ขับกลับออกมา
รอบที่สองคือขับเข้าไปแล้วก็อยู่ในช่วงบ่าย
แล้วหายตัวเข้าไปเลยนะครับหายตัวเลยนะฮะ

สารจังหวัดกระบี่อนุมัติหมายจับบุคคลต้องสงสัยสามคน

พบว่าทั้งสามคนนั้นมีส่วนรู้เห็นการเสียชีวิตของเสียสุชาติ
คนที่ถูกออกหมายจับนั้นแน่นอนนะครับก็จะมีบังฟิศละหนึ่ง
ก็คือนายสุริยาเริงสมุทรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนที่สองนะครับก็คือนายสุวิทย์เริงสมุทรอายุ ยี่สิบห้า ปี

และคนที่สามก็คือนายสุรชัยเริงสมุทรอายุสามสิบเจ็ดปี

นี่แหละครับออกหมายจับสามพี่น้องนะฮะ
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเล้นย้ายหรือทำลายศพ
และร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต

แล้วก็ร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น

ขณะที่ชุดสืบสวนสพอ่าวนางของกระบี่นะครับ
ก็ได้เข้าตรวจสอบในพื้นที่ใกล้บ้านของบังฟิศนะครับ
ไปพบรถกระบะยี่ห้ออิซูซูสีขาวทะเบียน
บใบไม้พอพานแปดหกแปดศูนย์กระบี่ของบังฟิศ

ซึ่งก็พบว่ามีคราบคล้ายกับเลือด
อยู่ด้านข้างของรถกระบะของบังฟิศคันนี้นะครับ

ก็มีคราบคล้ายกับดิน
ในจุดที่พบศพของเสียสุชาติด้วย นะฮะ
ที่กระจกหน้ามีคราบคล้ายกับเลือดติดอยู่
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะฮะได้นำรถคันนี้นะครับ
กลับมาเก็บรักษาไว้ที่สพอ่าวนาง

เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าในทางคดีนะครับ
ในการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุฆ่าอำพรางเสียสุชาตินะครับ
ส่วนศพของเสียสุชาตินั้นถูกส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
เบื้องต้นพบว่าถูกกระสุนยิงเข้าขมับซ้ายหนึ่งแผล
ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
แต่ไม่พบหัวกระสุนในร่างกาย
ก็คาดว่าน่าจะสามารถให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ในวันนี้นะครับ
ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันคดีโหดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกระบี่
แต่ว่าก็สามารถคลี่คลายคดีได้เร็วพอสมควรเหมือนกันนะครับ